ส่วนที่คุณนัทพงศ์ผู้สิทธิ์ของเรารายงานออกมาเรื่องของเสียงเคาะ
แล้วก็มีเสียงเคาะกลับออกมา
เป็นสัญญาณว่ามีคนอยู่ภายในถ้ำรอคอยความช่วยเหลืออยู่
แล้วก็เคาะส่งสัญญาณออกมาด้วยหรือเปล่า
เสียงเหล่านี้ออกมาจากไหนใครให้สัมภาษณ์
เขามีบทสัมภาษณ์พี่เร็กเก้แล้วก็พี่เลาะ
ที่เขาเข้าไปสำรวจปล่องบริเวณทางดอยผาหมี
เขาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของเสียงเคาะเสียงเหมือนเล็บ
ยังไงบ้างฟังกันหน่อยฮะ
เขาไปเห็นเป็นเป็นเป็นรูป้องประมาณนี้
แต่เขาไปคุยอีกข้างนึงก็คิดว่ามันจะคล้ายว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่ง

แต่ว่ามันจะเป็นเชื่อมต่อกันลงประมาณนี้นะครับ ลงเชื่อมต่อ
และจะมีรูประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะลงไปข้างล่าง
ปุ๊บทีหลังผมก็ไปนั่ง ผมก็ให้เพื่อนผมผูกเชือกแล้วผมก็คลานเข้าไปครับ
แล้วก็คือไปดูที่ตรงช่องที่มันก็เป็นน้ำลงไป ไปดูปุ๊บ
ผมก็เห็นคือไฟคือเราไม่สามารถไปต่อได้ครับผม แต่ว่าเราเอาไฟส่งเข้าไปแล้วมันก็จะมีความลึกลงไปอีก
แต่ผมก็พยายามนั่งฟังก็คือนั่งฟังเสียง มันเป็นเสียงคล้ายๆตะกาย
แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจมันเป็นมันใช่เป็นเสียงตะกายของคนไหมหรือว่ายังไงครับ
พอสักพักผมก็บอกว่าเพื่อนผมเงียบประมาณห้านาทีแล้วก็นั่งฟัง
มันคล้ายแบบกระตบหินนะครับเอามือตบหินตะกายแบบนี้
ผมก็คิดว่าผมก็เลยผมไม่มั่นใจผมก็เลยให้เพื่อนผมลงไปแทน
ให้เพื่อนผมลงไปแทนปุ๊บแล้วก็ให้ฟังเสียงตรงนั้นว่าคล้ายกันไหม
ก็นอกจากนั้นจะเป็นของเขาครับผมผมก็ดึงตัวขึ้นมาครับ
พอผมคานลงไปต่อ ครับเป็นร้อนนะครับ พี่ล้อครับต่อเลยครับ
พอผมคลานลงไปต่อผมก็ไปฟังเหมือนที่เขาฟัง ครั้งแรกเสียงแรกที่ผมได้ยินคือเสียงหินตก
เสียงหินตก แล้วก็ผมตะโกนไปเสียงหินตกประมาณปุบปุบสองครั้ง
หินน้ำหนักตกใส่พื้นนะครับ คุณพอจะจินตนาการออกใช่ไหมครับ
แล้วก็ผมก็ตะโกนไปเอาหินเคาะกำแพง แต่มันไม่ดังมากเพราะว่ากำแพงค่อนข้างหนา
ถ้ากำแพงหนามันเคาะไม่ค่อยดังครับน่าจะประมาณนั้น
แล้วก็ผมก็ตะโกนไปก็รอรวมกันผมรอประมาณสิบนาที
เสียงต่อไปที่ผมได้ยินคือเสียงมือตะกุยหินอีกเหมือนที่เขาบอกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตะโกนอีกหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนหิน ชนกำแพง
หรือหินตกใส่กำแพงก็ไม่แน่เพราะมันแผ่วเบามาก
อีกครั้งหนึ่งแล้วก็รอค่อนข้างนาน แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรอีกแล้ว

ขออนุญาตนะครับ ที่ว่ามือตะไคร้หินเนี่ยมันเป็นเสียงคล้ายๆเหมือนเอาหินขูดไหม
ไม่ใช่ครับ สมมุติถ้าพี่ปีนหน้าผา คือคือพี่จับหินนะครับ แล้ว ครับ อ๋อ อืม
แล้วมือพี่ลื่นหลุดลงมา อะไรประมาณนั้น

เสียงประมาณเล็บขูดหินนะครับ ที่จับแต่หลุด ครับ
คือแต่นั่นนะครับมันเสียงมันแผ่วเบามาก
แต่ความรู้สึกที่บอกไปคือที่ได้ยินคือประมาณนั้นครับ
ซึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นต่อชดรับหน้าที่ในการไปค้นหาโพรง
ค้นหาช่องบริเวณดอยผาหมี
และเมื่อวานเขาก็ขึ้นปฏิบัติการไปพร้อมกับทางอาสาสมัครเหล่านี้แหละครับ
บอกว่าชุดที่ผมไปร่วมสำรวจด้วยวันนี้

ซึ่งยังไม่ยืนยันนะครับว่าใช่ไหม
แต่มันก็ทำให้ผมและทั้งทีมใจชื้นขึ้นมาเยอะมากครับ

ตะโกนเรียกแล้วก็คอยอยู่นานเลยฮะ
ก่อนจะขึ้นมาจากหลุมจากโพรงนั้น
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับนะครับ

ยังไม่ยืนยันนะครับว่าใช่หรือไม่
แท็กตำรวจตระเวนชายแดน

แท็กชุดปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่านั่นเองนะครับ
เพราะว่าคุณธรรมยนต์อินหรือว่าแม็กซ์คนเดิม

แล้วเขาก็มีการโพสต์ภาพการปฏิบัติงานของเขา
บริเวณผาหมีหลายต่อหลายโพสต์เหมือนกันนะครับ
อย่างเช่นบอกว่าวันนี้ได้รับภารกิจในการสำรวจปล่องใหม่

ก็คือเราจริงเราก็ยังมีความหวังทั้งสองด้านล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปีกขวาหรือว่าทางทิศเหนือของดอยนางนอน
รวมถึงทางปีกซ้ายหรือว่าทางทิศใต้ของดอยนางนอนนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวรอหน่อยช่วงสายวันนี้
ผู้ว่าอาจจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า

ประมาณช่วงสี่ทุ่มสี่สิบสามนาที
หลังจากที่มีข่าวลือที่คุณสืบสกุลเล่าออกมาเนี่ยนะ
ทางกู้ภัยเอ่ยแล้วก็พ่อของน้องไอซ์
ไอซ์เป็นหนึ่งในสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในนั้น
ก็เดินทางขึ้นไปเลยนะคะบริเวณดอยผาหมี

แต่ว่าก็มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าเจ้าหน้าที่สำรวจถ้ำบอกว่าเสียงที่ได้ยิน
มันอาจจะเป็นเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงกล้องกังวานออกมาก็ได้

แต่ยังไงเดี๋ยวรอฟังจากผู้ว่าช่วงสายอีกทีนึงด้วย